ไปตามความเคลื่อนไหวนะครับของทัพนักกีฬาไทยในกีฬาเอเชียนเกมกันดีกว่าครับ
เริ่มต้นที่นักเตะทีมชาติไทยครับชุดเอเชียนเกมทางโค้ชโย่ง
วรุษศรีมะคะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนก็นำนักเตะเข้ากราบนมัสการขอพร
เจ้าคุณทงชัยครับที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร
เพื่อเอาเลิกเอาชัยก่อนเดินทางไปแข่งขันบอลชายในกีฬาเอเชียนเกม
หลังจากเสร็จกิจกรรมไหว้พระขอพรนะครับโค้ชโย่งก็บอกว่าหลังจากตัดตัวผู้เล่นเหลือ ยี่สิบ คน
ก็เรียกทุกคนมาพูดคุยเป็นการส่วนตัวเพื่อชี้แจงเหตุผลซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็เข้าใจดีนะครับ
ที่หลุดออกไปก็จะมีจักริดเวทพิรมนะครับจากเอฟซีโตเกียวซึ่งก่อนนี้ก็เป็นตัวหลักของทีมมาในช่วงหลังๆนะครับ
แล้วก็มีเควินดีโรมดำจากการท่าเรือซึ่งเจ้าตัวก็ติดภารกิจคือคุณพ่อป่วยอยู่ที่สวีเดนนะครับ
ก็ไม่ได้เดินทางกลับมาได้ทันที่จะเก็บตัวกับทีมได้
แล้วก็ ยี่สิบ คนสุดท้ายครับนำโดยดาวดังยังมีอยู่นะครับ
สุปโชคสารชาติก็โชว์ฟอร์มดีกับบุรีรำวรชิตกณิตศรีบำเพ็ญก็โชว์ฟอร์มดีกับชลบุรี
สุประชัยใจเด็ดก็ยิงให้กับบุรีรำได้ต่อเนื่อง
รวมถึงเจรบสัมภาวดีซึ่งเป็นแกนหลักของทีมชุดนี้ตั้งแต่ชุดสี่เกมมาแล้วครับ
ทีมไทยจะออกเดินทางไปยังอินโดนีเซียในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ครับ
อยู่ในกลุ่มบีร่วมกับอูสเบกิสถานบังคลาเทศแล้วก็กาต้า
นัดแรกจะพบกับกาต้าวันที่สิบสี่สิงหาคมเวลาหนึ่งทุ่มครับ
ควันโดก็เป็นหนึ่งความหวังครับของทัพนักกีฬาไทยนะครับ
ทั้งภูมิเซก็คือท่ารำแล้วก็ประเภทต่อสู้
วันนี้มีการซ้อมโชว์แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ
เพราะว่าอยากให้นักกีฬามีสมาธิพอไปถึงที่โดนีเซียเนี่ย
อยากให้ซ้อมเต็มที่สื่อก็ไปกันมาสมควรนะครับ
นักกีฬาความหวังที่เคยคว้าเหรียญในโอลิมปิก
ทั้งเทวินหารปราบที่จะขึ้นมาแข่งในรุ่นหกสิบสามกิโลกรัมชาย
แล้วก็น้องเทนนิสนะครับพาณิพักษ์วงพัฒนกิจ
เทนนิสก็บอกว่าลงแข่งอาชีพเกมเป็นสมัยที่สอง

หลังจากที่สี่ปีก่อนได้เพียงแค่เหรียญทองแดง
คู่แข่งที่น่ากลัวครับเป็นเกาหลีใต้ที่เคยแพ้มาในรายการชิงแชมป์โลกรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัม
โดยนายพิมลศรีวิกรนายกสมาคมยอมรับว่ากดดันเรื่องของการคว้าเหรียญรางวัล
เพราะว่าเคยคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมมาได้สองสมัยติดต่อกัน
ตั้งเป้านะครับประเภทภูมิเซท่ารำที่มีการแข่งขันเป็นครั้งแรก
น่าจะมีลุ้นเหรียญทองส่วนประเภทต่อสู้ก็น่าจะทำได้เช่นกัน
แต่ไม่ขอระบุว่าจะได้กี่เหรียญเพราะว่าไม่อยากกดดันเด็ก
ครับ นักเทควันโดไทย สิบสาม คนจะเดินทางไปอินโดนีเซียนะครับ สิบหก สิงหาคม
แข่งวันแรก สิบเก้า สิงหาคมในประเภทภูมิเซ่
แล้วก็ต่อสู้จะเริ่มแข่งวันที่ยี่สิบสิงหาคมครับ
ส่วนนักวอเล็กบอลชายเดี๋ยวนี้ก็ไปเช่นเกมต่อเหมือนกันนะครับ
เจอกับทางไต้หวันเจ้าภาพนะครับ
แข่งขันกันไปเมื่อช่วงเย็นเย็นเนี่ยนะครับ
ซึ่งผู้ชนะจะเข้ารอบแปดทีมไปเจอกับคาซักสถาน
ทีมไทยขึ้นนำถึงสองครั้งนะครับในเซตหนึ่งและเซตสาม
แต่ว่าไม่สามารถปิดเกมได้แล้วก็ถูกไต้หวันเร่งเครื่อง

ทำให้ไทยนั้นต้องหล่นไปเล่นในรอบจัดอันดับครับ
และคืนนี้ ชมเทปบันทึกคู่นี้ได้นะครับ
ในเวลาตีสองถึงตีสี่ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับ